เรื่องนี้เนี่ยก็พีคเหมือนกันค่ะ

ขับรถเนี่ยไปชนมอเตอร์ไซค์

หลังจากนั้นเนี่ยไปชนนักปั่นจนเสียชีวิต

พอเขาเจ็บนะเขายังบิดไล่ล่า

จอด จอดเลย
จอด จอด จอด ลง ดูสภาพรถดิ อ๋อ
เจ็บแขน เป็นอะไรบ้างไหมคะ เป็นเยอะเลยพี่ พี่จอดเลยพี่

เอาหนีอีกโอ้โห พี่จอดเลย จอดเลยลงมา
พี่อย่าไปขวางหน้ารถมานานมันชนนะพี่
พี่จอดเลยครับพี่ลงเลยพี่พี่ลงจากรถเลยพี่

พี่เฉียวผมมาก่อนแล้วพี่มันเฉียวปุ้งผมเกือบกระเด็นแบบ
แต่มอไซค์เห็นมอไซค์ล้มอยู่
พี่เมาใช่ไหม โอ้โห
หน้ารถพังยับขนาดนั้น ใช่แล้วคนขี่มอเตอร์ไซค์อะ
พอเปิดคลิปมาฟังโอ๊ยเจ็บแขนคือเขายังเจ็บแขน
แต่ยังต้องตามรถคันนี้รถคันนี้ชนแล้วหนีโอ้โหดูสิ
ชิ้นส่วนรถนี่คือฉีกขาดออกมาแล้วด้านข้างกระจกนี่แตกอยู่ข้างหน้าเนี่ยค่ะ
คนขับเขารู้ตัวใช่ไหมว่าเขาไปชนคนมาเนี่ย โอ้โหถ้าเมาหนักมากเลยนะดอม
ยอมรับเองด้วยว่าเมาย อมรับยอมรับแล้วนี่คนขี่มอเตอร์ไซค์ที่ตามไล่ล่า
นี่ก็ถือว่าเป็นหนึ่งผู้ที่เสียหายนะคะเพราะว่าอะไรโดนรถเก่ง
ซีวิกคันนี้ชนจนได้รับบาดเจ็บ

แล้วฝ่ายคนเจ็บเนี่ยมอเตอร์ไซค์ก็บิดตาม

แยกผังเมืองถนนพระรามเก้าเนี่ยค่ะ

ตามไล่ล่ารถเก่งคนนี้คือนายนัทธพงศ์

ขี่มอเตอร์ไซค์มาแถวเรียบด่วนรามอินทา
จะไป หาเพื่อน ที่ร้านแถวๆรัชดา แต่มอไซค์เห็น มอไซค์ ล้มอยู่

เฉียวชนรถผมจนมอเตอร์ไซค์ผมล้มแล้วก็หนี

นี่ดอมเหตุการณ์มันเกิดขึ้นก็สักตีสามไง

ระหว่างที่ทางคุณนัทธพงศ์เนี่ยนะ

รถเก่งคันนี้ยังไปชนคนที่ปั่นจักรยาน

ทีนี้ทำไงมอเตอร์ไซค์ก็ปีนปีนปีน

หยุดรถคันนี้ได้ตรงกลางแยกพระรามเก้า

แล้วสภาพหน้ารถนี่คือแบบเย็นเลยอะ
กระจกมองข้างฝั่งซ้ายหักกันชนฉีก

พอลงมาสภาพเธอคือเมาแหละ

พูดจาอะไรก็ไม่ค่อยจะรู้เรื่องเท่าไหร่

คุณนัทพงศ์ผู้เสียหายก็ล้อมเธอไว้

ตำรวจมาถึงเธอบอกแบบนี้
เธอทำงานอยู่สถานบันเทิงแถวพระ

แล้วก็ขับรถออกมา ไม่รู้ไม่รู้ว่าไป แล้วรู้ไหมที่ไปชนอะไรมาเนี่ย
ชนอะไรบ้างไม่รู้ด้วยเหรอว่าชนคนปั่นจักรยานจนเขาตายอะค่ะเจ้าหน้าที่ก็ต้องจับเป่าหน่อยค่ะ

เกินไม่เกินมันเกินอยู่แล้ว
ร้อยหกสิบห้า มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์นะคะตำรวจก็
แจ้งข้อหาเมาแล้วขับเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
อันนี้เคสของคนปั่นจักรยาน
แล้วทางฝั่งคนขี่มอเตอร์ไซค์ก็ได้รับบาดเจ็บด้วย
ก็เดี๋ยวถูกผู้หญิงคนนี้ก็จะถูกแจ้งข้อหาเพิ่มเติม
แล้วก็ส่งดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปด้วย

ใช่คืออาการเธอแบบยังไม่ส่างเลยตอนนั้นน่ะ